หมีตัวใหญ่สีดำที่ชาวบ้านอำเภอศรีชมพูที่ขอนแก่น
เขาเจอแล้วเขาก็หวาดภาวะ เจอตั้งแต่วันที่หกกันยายนแล้วนะในช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยนะฮะแล้วเขาหวาดผวาเขาเห็นรอยเท้าหมีเขาบอกหมีตัวใหญ่ตัวสูงตั้งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบทีนี้ครับต้องตามหาตัวหมีให้

คือปิดป่าอ้อยไปล้อมจับหมี
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูจังหวะเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
กับภารกิจการปฏิบัติการปิดป่าล่าหมีค่ะ ครับ

ตอนทีมปฏิบัติงานเข้าไปที่
ตามหาตัวเจ้าหมีเนี่ยฮะ

ตัวสีดำตัวนี้เมื่อวานคุณอริยาบอกไม่ใช่หมีนะหมา
แต่ตัวเมื่อกี้ในวงในภาพแล้วก็มีวงกลม
ที่เราทำวงกลมให้ดูนั่นคือตัวหมีสีดำจริง
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ดูสิ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านเองเนี่ยนะ
ก็มีการระดมกำลังกันปิดล้อมป่าอ้อย
ในพื้นที่บ้านเทพประธานที่หมู่สิบ
ตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพูที่ขอนแก่น

คือเขาบอกว่าหมีเนี่ยมันน้ำหนักเยอะมากน่าจะร้อยห้าสิบกิโลกรัม

ใช่ตัวมันใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชม
คือมันหนีมาจากทางบ้านโคกป่ากุงที่ตำบลศรีชมพูตรงนั้นเนี่ย

แล้วทีนี้พอหมีควายโผล่ออกมาจากป่าอ้อย
แล้วก็ไปจู่โจมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักข่าวทั้งชาวบ้านเนี่ย
คุณสืบสกุลเมื่อวานนี้คือกระเจิงเงินเหมือนกันนะ

เจ็บห้าคนอะใช่เอาตอนเช้าก่อนตอนเช้าเนี่ย
หมีควายมันวิ่งขึ้นบนถนนแล้วก็ไปทำร้ายผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ยหนึ่งในสองคนนั้นเนี่ยนะที่โดนทำร้าย
เป็นหญิงตั้งคันหกเดือนแล้วค่ะ
เขาก็เดินทางมาดูเจ้าหน้าที่ล้อมจับหมี
แต่ปรากฏว่าหมีมันมาทำร้ายจนโอ้โห
คือหญิงที่ตั้งคันเนี่ยล้มเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นหมีมันก็วิ่งไปกัดผู้หญิงอีกคนนึงที่ต้นขาขวา

ทั้งคมเขี้ยวแล้วก็ทั้งคมเล็บของหมีเนี่ย
มันทำอะไรเธอสองคนไม่มากนัก

พอเราเห็นรอยเท้ารอยเท้าที่มันอยู่ที่พื้น
มันเป็นรอยเท้าใหญ่รอยเท้าหนารอยเท้าหนัก

ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงบ่ายก็มีคนบาดเจ็บอีกสามคน
เพราะว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็อยู่ระหว่างการค้นหา
ปรากฏว่าในที่สุดก็เจอเจ้าหมีควายตัวนี้อีก

คราวนี้เขาก็ตั้งใจจะยิงยาสลบแล้วแหละ
ปรากฏว่าที่คุณผู้ชมเห็นเอาผ้าพันมือเนี่ย
คือเจ้าหมีควายมันไปจู่โจมนายสว่างพรมนิน
ซึ่งเป็นกำนันตำบลบริบูรณ์
นี่อาการก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าแขนขวากระดูกหักเลย
กำนันเองก็ได้ต่อสู้ได้ยิงหมีไปนัดหนึ่ง

ทีนี้มันก็มีการเข้ามากัดทำร้ายชาวบ้าน

แล้วตัวหมีเนี่ยมันก็วิ่งเข้าไปในป่าอ้อย
ทีนี้เมื่อวานนี้แปลว่าเช้าเนี่ย
มีชาวบ้านผู้หญิงได้รับบาดเจ็บสองคน

เขาบอกว่าหมีมันพยายามผลักชาวบ้านผู้หญิงสองคน
หลบทางมัน ถูกต้องแล้วก็ตอนบ่าย
ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็มีผู้ชายอีกสามคน
ได้รับบาดเจ็บจากการที่ถูกหมีทำร้าย
รวมแล้วเมื่อวานนี้มีคนเจ็บห้าคน

ใช่ค่ะทีนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ต้องรอดูวันนี้ต่อว่าเขาจะมีการกระจายกำลัง
เฝ้าสังเกตการณ์ยังไงจะยิงยาสลบเจ้าหมีควายยังไง
เพราะว่าตอนนี้เอาจริงนะที่ขอนแก่นคือฝนก็ตกด้วย

คือบางทีต้องหาที่หลบฝนเนี่ยหลบฝนแบบนี้
รอให้ฝนซาก่อนถึงจะออกปฏิบัติการ
แล้วก็อยากรู้ด้วยสรุปหมีมันหนึ่งตัวหรือสองตัวกันแน่
แล้วมันมาจากไหนกันแน่นะฮะคืออุปสรรคมันมีหลายอย่างนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่ากลางคืนแล้วก็ปฏิบัติการไม่ได้แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งก็คือความอันตรายจากเจ้าหมี

บ้านเทพประธานบ้านผาสุกบ้านผาขามบ้านผาสวรรค์บ้านเทพชมพู

เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังตีวงล้อม
คาดว่าหมียังอยู่แถวนี้
จากทีมโดรนอากาศยานไร้คนขับก็กำลังขึ้นบินกันอยู่นะครับ
ดังนั้นนะฮะเรื่องนี้ชาวบ้านเขาหวาดภาวะเพราะกลัวจะได้รับอันตรายกันนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้นอนไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้วฮะ
ดังนั้นเราสอบถามความคืบหน้าจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลอยู่ในสายแล้ว

ครับสวัสดีครับคุณอริยาคุณสืบสกุลและท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ครับ
ผู้ว่าฮะภารกิจนี้มันอันตรายขนาดไหนครับ
นี่หมีมันจู่โจมคนแล้วนะฮะ

ต้องถือว่า คุณจะมีความเครียดหรือว่ามีความกดดันนะครับ
ตัวเดียวฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีความระมัดระวังนะครับ
แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยจะอุดมไปด้วยหน่อไม้
ซึ่งเป็นอาหารประเภทหนึ่งที่เขาชอบรับประทานด้วยนะครับ
ก็อาจจะเขาอาจจะหากินไปเรื่อยแล้วก็บังเอิญหลุดเข้ามาในเขตของเอ่อ
เกษตรกรรมของพี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยเลยในพื้นที่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปด
โดยท่านอนันต์ปิ่นน้อยนะครับได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไป
ส่วนที่กำลังกับทางอำเภอนะครับคือท่านในอำเภอธลิศวิเศษสิรินะครับ
กาสี่สิบห้านาทีก็ได้มีการ ประชุมแล้วก็วางแผนดำเนินการกัน นะครับณขณะนี้เนี่ยก็ได้แบ่งกองแบ่งกำลังออกเป็น

ขณะนี้ก็ได้มาเพิ่มเติมนะครับก็จะได้ไปดักหน้าดักหลังได้

ต่าง เจ้าหน้าที่ก็แบ่งออกกำลังออกควบคุมในพื้นที่ทั้งสี่ทิศนะครับ
แล้วก็ได้มีโดรนจำนวนหกตัวนะครับ
ทีมยิงยาสลบเนี่ยจะได้ทำงานได้นะครับ
บินชี้เป้าอย่างนี้เหรอฮะ
ครับผมได้รับรายงานล่าสุดจาก
ท่านในอำเภอสีชมพูนะครับ
ว่านักเรียนเธออยู่ที่โรงเรียนผาขาวทิพย์

ก็ได้กำชับทางครู
ให้เด็กนักเรียนทั้งหมดเก้าสิบสามคนเนี่ย
อยู่เฉพาะในตัวอาคารนะครับ
ที่คอยเฝ้าระวังดูความปลอดภัยอยู่นะครับ

สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสี่ท่านนะครับ
จากสี่ใช่ไหมคะผู้ว่า ครับ สี่ท่านใช่ไหมคะ เพียงสี่นะครับ

แล้วก็สุภาพเป็นผู้ชายอีกสอง
คนนะครับ คนที่หนักที่สุดดูเหมือนจะเป็น
คุณพรเทพนะครับอายุสี่สิบหกปีที่ด้วย
ที่เข้าไปช่วยกันประชาชนที่เข้าไปดูนะครับ
แล้วก็โดนหมีจู่โจมตะปบแล้วก็แผลฉีกขาดมือขวา
รูปนิดหนึ่งนะครับ ครับ อ่าก็ได้ส่งต่อมา
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับส่งเข้ามาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นครับ
เดิมทีส่งมาจากสีชมพูมาที่โรงพยาบาลชุมแพร
แต่จากว่าห้องผ่าตัดเต็มนะครับก็เลยต้อง
ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นณขณะนี้ก็ได้อยู่ในการดูแลนะครับ
การปลอดภัยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันสว่างด้วยนะครับท่านกำนันสว่างพรมดินนะครับซึ่งเป็นกำนันตำบลบริบูรณ์ซึ่งเข้าไป
ควบคุมพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานด้วยนะครับ ถือ ว่าที่เราเป็นห่วงนิดนึงก็คือคุณสุภาพรจันวันนะครับอายุ สิบเก้าปี ซึ่งมีเอ่อซึ่งมีอาการตั้งครรภ์ด้วยสามสิบหกสัปดาห์ด้วยครับ ค่ะ อ่าฮะ ครับอ๋อ ค่ะอาการเป็นไงบ้างคะ อ่าฮะ เอ่
อาการก็ยังอยู่ในสภาวะปกติครับยังไม่มีอะไร
นะครับก็เพียงแต่ว่าวิ่งหลบแล้วก็หกล้มนะครับ
อยู่ในการดูแลของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชมพูอยู่
ก็ได้รับการยืนยันว่าทั้งแม่และลูกในคันนั้นยัง
มีความแข็งแรงปลอดภัยดี
คุณกัญญาพักนะครับช่วยอายุ สี่สิบหก ปีก็โดนหมีจู่โจมก็มีแผลฉีกขาดที่ต้นขาขวานะครับ
ก็กลับบ้านแล้วนะครับก็ได้รับการเย็บอะไรทั้งหลาย
นะครับ ก็จะมีผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือคุณสุภาพรที่ท้องนะครับ
แล้วก็คุณพรเทพเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ในเรื่องการรักษาพยาบาลทั้งหมดไม่ต้องกังวลนะครับ
ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนะครับว่าทางราชการดูแลอย่างเต็มที่ครับ
แล้วก็ ผมได้มอบหมายให้ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านปานทองสัจสุพรรณเนี่ยเป็นตัว
ผมในการไปเยี่ยมนะครับคุณพรเทพที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ส่วนอีกสามท่านซึ่งอยู่ในพื้นที่สีชมพูนั้น
ผมก็ได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอสีชมพูนะครับ

เศรษฐศิริเนี่ยนำสิ่งของไปมอบเป็นกำลังใจให้กับทั้งสามท่านครับ
ผู้ว่าขออนุญาตย้อนไปที่เรื่องของภารกิจหน่อยฮะ
เห็นรายงานออกมาบอกโอ้โหป่าอ้อยตรงนี้มันขนาดใหญ่นะฮะ

แล้วก็เรื่องของการจะเตือนชาวบ้านหน่อย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้คือพยายามบอกชาวบ้านแล้ว
ไม่ต้องมาดูนะฮะเพราะว่าอันต

ท่านจะฝากบอกถึงชาวบ้านยังไงบ้างฮะ
ต้องขอฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมคิดว่าก็เป็นความ
กังวลของประชาชนด้วยนะครับ

ก็ได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้อยู่ในอาคารบ้านเรียนนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรากังวลกับ
อาจจะทำให้หมีเนี่ยที่อาจจะหาอาหารนะครับ แล้วก็เข้ามา แต่ว่าถ้าผ่านพ้นเมื่อคืนมาที่มา
ปลอดภัยนะครับ ในขณะนี้ผมก็ฝากกับเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอให้ อยู่
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความชำนาญการมากกว่า
ผู้ว่าคะตรงนี้นี่คือเจ้าหน้าที่เขายืนยันไหมคะว่า
สรุปหมีที่มันอยู่ในป่าอ้อยเนี่ยมันมีหนึ่งหรือสองตัวคะ
เท่าที่เห็นเท่าที่ทราบณขณะนี้มีเพียงหนึ่งนะครับ หนึ่งนะคะ
อีกนิดเดียวรู้หรือยังฮะว่าหมีมันมาจากไหนฮะ
จากสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ช่วงนั้นจะเป็นรอยต่อระหว่างอุทยานแห่งชาติภูผาม่านและอุทยานแห่งชาติภูกระดึง แล้วก็จะมีอุทยานแห่งชาติภูเวียงด้วยครับซึ่งทั้งสามจุดเนี่ยในช่วงนี้ สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยสมบูรณ์มาก
ครับ ฝนนะครับ ผมคิดว่าก็คงจะอยู่ในช่วงสามรอยต่อนี่แหละครับอุทยานแห่งชาติสามแห่งเนี่ยเขาอาจจะหากินมาแล้วก็เพลินเรื่อยนะครับ
แล้วก็อาจจะหลุดเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนนะครับ
ฝากนะครับพี่น้องประชาชนได้พึงระมัดระวังแล้วก็อย่าไปทำร้ายเขานะครับเพราะว่า
ตั้งแต่เมื่อวานนะเราก็ย้ำว่าห้ามห้ามห้ามยิงหมายถึงใช้อาวุธปืนยิงนะครับยกเว้นยิงยาสลบอย่างเดียวนะครับก็ย้ำโดยปฏิบัติทุกหน่วยอยู่แล้วครับ ได้ครับขอบคุณครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอน
แก่นนะฮะผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลด้วยนะฮะอะก็สรุปแล้วหนึ่งตัวนะตอนนี้หนึ่งตัวแล้วก็ผมดูไลฟ์ของที่นี่สีชมพูนะฮะซึ่งเขาไลฟ์อยู่เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยกำลัง

ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าป่าอ้อยตรงนี้มันค่อนข้างจะกว้างใหญ่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านเทพประธานเจ้าหน้าที่ปิดล้อมกันอยู่นะครับ ก็อย่างที่ผู้ว่าบอกว่าแบ่งกำลังสามร้อยคนนะฮะเป็นสามชุดคุมทั้งสี่ทิศเลยมีทั้งโดรนมีทั้งพารามอเตอร์ด้วยนะครับเพื่อชี้จุดในการที่จะยิงยาสลบถ้าเจอหมีตัวนี้นะฮะ ถูก ต้องค่ะใช่ค่ะวันนี้ยังคงปฏิ
บัติภารกิจนี้ต่อนะคะส่วนคนเจ็บเมื่อวานนี้ผู้ว่าก็ยืนยันนะคะสี่รายมีผู้หญิงสอง ผู้ชายสองคือณตอนนี้เนี่ยนะคะอาการที่หนักสุดเนี่ยก็คือผู้ชายคือนายพรเทพนั่นเองที่ ถูกตะปบครับ ครับครับ
แต่ก็ถือว่าโดยรวมนี้อาการก็ปลอดภัยกันหมดแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นใหญ่นะครับ
เพราะว่าต้องตามตัวให้เจอเจ้าหมีตัวนี้นะฮะ